คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้างดีกว่านะฮะ
ขับสวนเลนตรงทื้อเข้าประสาน

เหตุการณ์นี้น่ากลัวนะครับเพราะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหกคน
เป็นทั้งเด็กแล้วก็เป็นทั้งผู้ใหญ่ในรถ
นี่แหละฮะภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดบริเวณถนนจับภาพไว้ได้
ค่อยดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างบนถนนสายนี้นะครับ
นี่ฮะรถกระบะคันนี้ก็แล่นอยู่

คือคันที่เราเห็นหน้าจอด้านนี้คือสวนทางเข้าไปเนี่ย
สวนทางไปแล้วรถทางนู้นเข้ามาถูกทางเข้าใจไหมฮะ

สิครับหลายคนสงสัยอยู่ว่ารถคันนี้สวนทางไปได้ยังไงฮะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่าเป็นภาพเหตุการณ์
วิ่งตรงทื้อเข้าไปชนประสานงากับรถกระบะสีดำ
เพิ่งขับพ้นทางโค้งออกมา
สีดำไม่มีทางรู้เลยว่าจะมีรถกระบะสีเงินคันนี้

วิ่งสวนมาอยู่ตรงนี้เพราะเป็นทางโค้ง

ไม่เห็นอยู่แล้วและจริงก็เป็นทางตรงของตัวเขาด้วย

เมื่อสองคันมาเจอกันชนเข้าอย่างจังแล้วฮะ

ฝั่งขาเข้าอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อช่วงเย็นของวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุหน่วยกู้ภัยสมาคมร่วมใจ

ได้เข้ามาตรวจสอบพบว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
มีคนบาดเจ็บถึงหกคนมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่
คุณแล้วเสียวกับรถเนี่ยรถบรรทุกอีกคันนึง

หรือไม่ถ้าเป็นการประสานงากับรถบรรทุก
โอ้โหยิ่งหนักกว่านี้เลยนะครับ

ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่า

ทำไมคนขับรถกระบะสีบรอนคันนี้
ได้ขับสวนเลนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาคิดว่าเป็นช่องทางปกติของเขาหรือไงนะครับ

บางคนตั้งคำถามว่ารถกระบะคันสีบรอน

หรือว่าไม่ชินทางก็เลยขับแบบนี้

และมักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
แต่ครั้งนี้ก็ข้องใจเหมือนกันว่า

ถึงได้ขับสวนเลนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นนะครับ
ก็โอ้โหคุณผู้ชมฮะเราเอาคลิปนี้มาให้คุณผู้ชม
ได้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ในการขับขี่บนท้องถนนนะครับ
เห็นไหมรถสีดำจะรู้ได้ไง